ส่วนคุณผู้ชมที่นั่งโต๊ะทำงาน

ที่ต้องนั่งอยู่ทั้งวันหลายชั่วโมง
หลายคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการปวดเมื่อย

ในการผลิตเสื้อแจ็คเก็ตออกมาช่วยในเรื่องนี้
เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้จะช่วยได้อย่างไรไปดูกันฮะ

แต่จริงแล้วเท่ไปกว่านั้นเพราะเขามีประโยชน์มากนะครับ
เสื้อตัวนี้สามารถนวดกดจุดต่างตามร่างกายของผู้สวมใส่
ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านตัวแอร์แบ็คที่ฝังอยู่ในเสื้อ
โดยผู้ใช้งานสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ
คำสั่งภายในแอปมีคำสั่งนวดที่คอนวดที่ไหล่
วดที่หลังส่วนบนหรือว่าจะนวดที่หลังส่วนล่าง
รวมถึงมีระบบแจ้งเตือนผ่านแอปว่าผู้สวมใส่
กำลังนั่งอยู่ในท่าที่ถูกต้องหรือไม่
เซ็นเซอร์ตรวจวัดได้ว่าผู้ใช้งานนั่งหลังงอเมื่อไหร่
ตัวนี้ก็จะส่งเสียงแจ้งเตือน
เพื่อให้ผู้สวมใส่ปรับท่านั่งได้ทันทีนะครับ
ตัวนี้นอกจากจะลดอาการเจ็บปวดจากโรคออฟฟิศซินโดมได้แล้ว
ยังปรับบุคลิกภาพของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ
โดยมีการอ้างอิงจากการวิจัยทางการแพทย์ที่ระบุว่าการนั่งและยืนในท่าที่ถูกต้อง
จะทำให้ลดอาการเมื่อยล้าของร่างกายและจะเป็นผลดีต่อกระดูกอีกด้วย
แต่ก็มีแพทย์ในสิงคโปร์ที่ออกโรงเตือนออกมานะครับ
ว่าไม่ควรใช้เสื้อตัวนี้ในการแก้ไขอาการปวดหลังทั่วไป
เพราะไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานอาจจะทำให้เสียสุขภาพได้นะครับ
เสื้อแจ็คเก็ตไอแวรี่สนุนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท
บริษัทผู้ผลิตคาดว่าจะเริ่มส่งมอบสินค้าล็อตแรก
ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ